ไปที่บุรีรำค่ะสาวใจเด็ดคนหนึ่งนะคะ
คว้าเสียมออกจากบ้านเข้าทุ่งนา
ว่าจะหากบหาเขียดกลับมาทำข้าวเย็นซะหน่อยเออ
ปรากฏว่าอยู่มีผู้ชายประสงค์ไม่ดีค่ะ
หมวกไอ้โม่งจะเข้ามาปลุกปล้ำข่มขืน
ตอนแรกก็สู้นะคะแต่สู้แรงไม่ไหว
ก็เลยรอจังหวะคนร้ายถอดกางเกงขย่ำไม่ใช่ขย่ำขออภัย
บีบอันทะอย่างแรงเลยนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
บริเวณทุ่งนาบ้านศรีคิ้วตำบลสูงเนินอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรำค่ะ
ตำรวจได้รับแจ้งมาว่ามีคนร้ายเป็นผู้ชายอายุประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
แต่ผู้เสียหายขัดขืนแล้วก็ต่อสู้นะคะ นายวิรกิรัมผู้ใหญ่บ้านเล่าว่า
ผู้เสียหายเนี่ยเล่าให้เขาฟังว่าออกไปขุดหากบหาเขียดกลางทุ่งนา
ห่างจากหมู่บ้านประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรจะเอามาทำกับข้าว
ระหว่างนั้นมีคนร้ายเดินทำทีเข้ามาขอเงินเธอก็บอกว่าเธอไม่ได้พกเงินมา
พูดจบเท่านั้นแหละค่ะคนร้ายเข้าประชิดตัวเลยหวังจะข่มขืน
ตอนแรกเธอก็พยายามสู้แล้วแต่สู้ไม่ไหว
ก็เลยรอจังหวะที่คนร้ายถอดกางเกงสบโอกาสก็เอามือเนี่ย
บีบเข้าไปที่อันทะคนร้ายอย่างแรงจนคนร้ายร้องเสียงหลงเลยนะคะ
ตะโกนบอกให้ปล่อยปล่อยเธอก็ไม่ยอมปล่อย
คนร้ายด้วยความเจ็บ แล้วก็โมโหเขาพกมีดมาด้วยในย่ามของเขา
ก็คว้ามีดแทงมือเธอที่บีบอันทะอยู่เนี่ย
จนเป็นแผลชะกันเลือดไหลเต็มพื้น จากนั้นคราวนี้ต่อสู้กันมารุมมาตุ้มเลยค่ะ
คนร้ายเนี่ยคว้าได้เสียมของหญิงผู้เสียหายก็เอาเสียมนั้นอะ
ทุบตีไม่ยั้งเลยนะคะหัวก็แตกตามร่างกายตามตัว
โดนทุบหมดเลยจนเธอสลบนอนเลือดท่วมอยู่กลางทุ่งนา
ไม่มีใครผ่านมาเห็นเลยค่ะจนกระทั่งช่วงเย็นรู้สึกตัวฟื้นขึ้นมา
ก็ตะเกียกตะกายพาตัวเองออกมาจากทุ่งแล้วก็มาขอความช่วยเหลือกับชาวบ้าน
และแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านทราบจากนั้นก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนจะไปแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบแล้วก็ติดตามจับตัว
ตำรวจสภกระสังตอนนี้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
เพื่อเก็บหลักฐานแล้วก็สืบสวนสอบสวนติดตามตัวคนร้ายแล้วนะคะ
เบื้องต้นเจอหลักฐานก็คือกระเป๋าย่ามที่คาดว่าน่าจะเป็นของคนร้าย
เจอที่กระท่อมห่างจากที่เกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตรค่ะ
ในกระเป๋าเนี่ยก็มีอาหารสำเร็จรูปอยู่นะคะ
ตอนนี้มีการส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่หาเบาะแสเพิ่มเติมแล้ว
หวังว่าจะติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้โดยเร็ว
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีกค่ะ